ได้ไหมที่สิงห์บุรีสิงห์บุรีเนี่ยมันจะมีตรงคันกั้นน้ำที่ขาด
แล้วจริงมันมีภาพเรารายงานเมื่อวานนี้ก็มีเป็นภาพมุมสูงเห็นชัด
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่อะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากโดรน
ลองดูภาพมันเนี่ยดูน่ากลัวจริงนะคะไอ้ตรงนี้ที่มันขาดไป
เขากำลังทำการซ่อมแซมและเดี๋ยวต้องมารอดูด้วยว่าไอ้เสาเข็มที่เอามาลงเนี่ย
มันจะสามารถกั้นน้ำไอ้ตรงที่น้ำที่มันจะไหลมาจากเจ้าพระยาเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งทำการซ่อมแซม
จุดคันกั้นน้ำขาดที่ตรงคลองชลประทานชัยนาทอยุธยาฝั่งซ้ายนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ยังรวมไปถึงเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตด้วยว่าสิงห์บุรีน้ำท่วมหลายที่เลยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะห่างจากสถานีสูบน้ำบางโฉมศรีขึ้นไปทางเหนือประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นำรถเทลเลอร์เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องขนเสาเข็มใหญ่
วางกั้นชะลอน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาให้มันไหลลงคลองชลประทาน
คือทำยังไงก็ได้ให้มันไหลให้ช้าลง
แล้วจึงใช้รถเครนยกถุงบิ๊กแก๊กไปวางกั้นจุดที่คันดินขาด
อีกส่วนหนึ่งก็มีการนำรถแบ็คโฮห้าคันทำแนวคันดิน
เพื่อไม่ให้แม่น้ำจากเจ้าพระยาไหลมาเติมในคลองชลประทาน
ตรงนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็คนจังหวัดสิงห์บุรีแหละอย่างที่บอกตอนต้นไปดูกันหน่อยไหม
เมื่อกี้นี้ไปดูตรงนะคะพื้นที่ที่บางโฉมศรีแล้ว ดูที่สิงห์บุรีเดือดร้อนเหมือนกันค่ะ
หลายคนชาวบ้านบอกพูดเลยถ้าเกิดว่าพูดแค่ว่าน้ำท่วม
ยังไม่เห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อน ขนาดไหน คุณต้อง ดูคลิปนี้ว่าเขาต้องสู้ชีวิตกันอย่างนี้แหละค่ะ ณขณะนี้ตี สอง สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับณ ณขณะนี้ตีสอง สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ น้ำก็น่าจะเกือบถึงเอวแล้วล่ะ เดินไปเอา เรือมาครับ แล้วก็พายเรือนี่แหละในบ้าน

ต้องซื้อบ้านที่ทันสมัย

จะได้สูดอากาศอย่างเต็มที่
วันนี้มาจิบกาแฟแลธรรมชาติ

เป็นยังไงล่ะ สูดอากาศเต็มที่ไหม

คือเห็นใจแล้วปนความเอ็นดูที่

แต่เขาก็คงจะพยายามแล้วจะทำยังไง
ยายามหาเรื่องบันเทิงให้ชีวิตตัวเองหน่อยละกัน
มันทำอะไรไม่ได้นี่เขาบอกซื้อบ้าน

อันนี้เป็นภูวิลล่าขนาดใหญ่

หลายคนเดือดร้อนจริงแล้วน้ำมันมาเร็วมาก

เหน็บมุกอย่างที่บอกจิบกาแฟและธรรมชาติ
นะคะแบบประชดประชดนั่นแหละ

สิงห์บุรีแล้วค่ะจุดนี้โอ้โห

อืม เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที